ตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้กันต่อเลยนะฮะ
เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ใช่ค่ะ
สุราชธานีดาบตำรวจคนหนึ่งที่เป็นเขยที่โหดเหลือเกิน
โหดจริงจริง วันนั้นวันเสาร์สี่ศพที่ไปยิงที่บ้านพ่อตา
แล้วยังหลบหนีอยู่ ล่าสุดวันนี้เจอเพิ่มอีกสองศพ ใช่ เป็นหกศพแล้วอะ
หนึ่งในนั้นเนี่ยในสองศพที่เจอวันนี้เนี่ยลูกชายตัวเองเขาก็ยิง
ผู้ต้องหายังหลบหนีอยู่นะครับท่านผู้ชมครับวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะแปดเมษายน
ดาบตำรวจนะฮะคนหนึ่งนะครับพาพวกบุกบ้านพ่อตา
ที่วิ่งไปวิ่งมานะครับวงจรปิดของบ้านนี่เห็นไหมถือปืนมาอย่างนี้เลยนะฮะ ค่ะ
เป็นร้อยนัดเลยใช่ไหม เสียชีวิตไปสี่ศพนะครับ เป็นร้อยนัดค่ะ
ในวันนั้นนะครับคือนายธรรมรงนินนิยมหรือว่าผู้ใหญ่รงค์เจ้าของบ้าน
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางงอน นางนินทิพย์ ปานขเชนหรือว่าแตง
ที่เป็นภรรยาของดาบตำรวจคนนี้ นะฮะมีนายพรศักดิ์เพชรชูหรือว่าผู้ใหญ่เกราะ
แล้วก็นายธรรมรัฐวิเชียนพี่ชายของดาบตำรวจอธพร
คนที่เป็นคนก่อเหตุนะครับนี่ช่วงเย็นแปดเมษายนนะครับ
หลังจากนั้นหลบหนีไปนะฮะนี่นะครับทุกผู้ชมครับแผนผังความสัมพันธ์
นะครับของ คนก่อเหตุแล้วก็บ้านที่มายิงถล่มเขา
นายอัธพลผู้ต้องหานะครับ กับภรรยา นี่ฮะ คือหลังจากวันนั้น
ผู้ต้องหาหลบหนีไปยังจับไม่ได้วันนี้ไปเจออีกสองศพนะฮะ
รวมเป็นหกศพแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ย ตามจับผู้ร่วมก่อเหตุ
กับดาบอัธพรเขยโหดได้แล้วหนึ่งคน นี่ฮะนี่คือเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่าพบรถยนต์ต้องสงสัยของคนร้ายที่ใช้หลบหนี
หลังจากไปยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่รงค์ มาจอดอยู่ที่วัดไกรสอน เขตราราม
ที่ตำบลเขาพังอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราชธานี
อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุคือบ้านของผู้ใหญ่รงค์ สิบห้ากิโลเมตร
ก็มาตรวจสอบนะฮะตรงนี้เป็นลานดินใต้ต้นไม้ใหญ่นะครับ
พอตรวจสอบในรถโอ้โหท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงนะฮะ
เพราะว่ามีศพของบาสนะครับหรือว่าอัธพลวิเชียนอายุยี่สิบห้าปี
เป็นลูกชายของดาบอัธพรที่เกิดกับภรรยาคนแรก

นี่คนนี้นะฮะ เสียชีวิตอยู่ในรถนะครับ
ในสภาพมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่ขมับนะครับ
แล้วเอาผ้าขาวม้าเนี่ย คลุมเอาไว้นะฮะอยู่ที่เบาะข้างคนขับนะครับ
มือทั้งสองข้างของนายอัธพล ถูกมัดติดกันด้วยสายสิน
คล้ายคล้ายกับการมัตราสั่งนะครับเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว
ไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงนะฮะก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเจอศพนะครับ
ในรถคันนี้ยังเจอกระสุนปืนไม่ทราบขนาดนะฮะ อยู่หนึ่งปลอกด้วยนะครับ
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะฮะส่วนตัวถังรถไม่มีร่องรอยกระสุนนะฮะ
เจอแต่ในรถนะครับ จากการสอบสวนทำให้ทราบว่าวัดนี้เป็นวัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ
ของนายธรรมรัฐวิเชียนนายธรรมรัฐนี่คือพี่ชายของดาบอธพรคนก่อเหตุนะครับ
ที่ถูกยิงเสียชีวิต ตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันแรกเมื่อแปดเมษายนตั้งศพที่นี่
ช่วงสามทุ่มคืนที่ผ่านมาพยานเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
มาบอกกับญาติในงานบอกฝากจัดงานศพให้หลานด้วย หลานอยู่ในรถ อืม
แล้วคนคนนี้ก็หนีหายไปคาดว่าคนนี้แหละคือดาบอัธพร
พอเขาเห็นรถจอดอยู่ตั้งแบบดูผิดสังเกตก็เรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ในรถก็คือลูกชายของดาบอัตภพรก็คือนายอัตภพล ถูกยิงเสียชีวิตอยู่
ขณะเดียวกันนะครับนี่เจอเมื่อสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะ

เช้าวันนี้ครับเก้านาฬิกา ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่า
เจอศพของภรรยาของดาบอัธพร เสียชีวิตในรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่ตะบนท่าขนอน
อำเภอคีรีรัฐนิคมนี่ฮะ นางสาวพนิดานินนิยมชื่อเล่นชื่อตั๊กอายุสามสิบสี่ปี

ถูกยิงเนี่ยกระสุนเนี่ยเข้าปากนะครับ
หัวกระสุนเก้ามมฝังอยู่ใต้คาง
นี่คือผู้ตายนะฮะในรีสอร์ทนะครับ ในสภาพศพที่ต้องบอกว่าปากนี่ฉีก
กรามขวานี่แตกหมดไม่สวมเสื้อผ้า ที่หมอน ที่ศพหนุนอยู่เนี่ย
มีหัวกระสุนขนาดเก้ามอมอฝังในหมอนอีกหนึ่งหัว
เจ้าหน้าที่คาดว่านางสาวพนิดาก็คงถูกดาบตำรวจอธพร
ใช้ปืนเก้ามมยิงเหมือนกัน ปลอกกระสุนในรถที่เจอเมื่อสามทุ่มเมื่อคืนอะ
ที่ลูกชายของดาบอัตภพรเสียชีวิตอยู่ตกลงตรวจสอบแล้วก็เป็นเก้ามม.
ดูสภาพจากการถูกยิงกรอกปากแล้วเนี่ย สันนิษฐานว่าดาบตำรวจอธพร
น่าจะเครียดแค้นอย่างมากนะครับหลังก่อเหตุก็เลยตามให้นายธรรมรัฐพี่ชายมาที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไปยิงกันที่บ้านหลังนั้น
แต่ว่าพี่ชายของดาบอัธพรก็ถูกยิงเสียชีวิต นี่นะฮะจนเป็นเหตุของของเหตุสะเทือนขวัญ

จากตอนแรกสี่ศพก็ว่าโหดเยี่ยมมากแล้วนะคะ
นี่มาเจออีกสองศพที่เป็นทั้งภรรยาแล้วก็เป็นลูกของตัวเองค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าผู้ต้องหาในคดีนี้เนี่ย
ไม่ได้มีแค่ดาบตำรวจอธพรคนเดียว
ยังมีนายมานพว่างงานชาวอำเภอคีรีรัฐนิคมด้วย
ถูกออกหมายจับแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกัน
ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ตำรวจจับตัวนายมานพได้แล้วนะคะ
จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งที่จังหวัดพังงาค่ะ
ตำรวจก็เลยรีบคุมตัวกลับไปที่สพคีรีรัฐนิคม
ในพื้นที่ตำบลย่านยาวนะคะ

เบื้องต้นนายมานพให้การแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าหลังจากที่ก่อเหตุบุกยิงถล่มบ้านของผู้ใหญ่รงค์
พ่อตาของดาบตำรวจอธพรแล้วอะ
ดาบตำรวจอธพรพร้อมกับนายอัธพลลูกชาย
และหลังจากที่ทางดาบอัธพรมาส่งเขาเนี่ย
เขาก็รีบหลบหนีออกจากพื้นที่ทันทีเพราะกลัว
เพราะสังเกตเห็นว่าดาบตำรวจอธพรมีพฤติกรรมแปลก
ลักษณะเหมือนคุมสติตัวเองไม่ได้ค่ะเขาเลยหนี
มีรายงานด้วยว่านายมานพเนี่ยแจ้งว่าที่ไปร่วมก่อเหตุครั้งนี้กับดาบตำรวจอธพร
เพราะนายธรรมรัฐพี่ชายดาบตำรวจอธพรชวนไป
โดยเจอกันตอนติดคุกซึ่งพี่ชายดาบตำรวจอธพรเนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในหกศพที่ตายนะคะและร่วมก่อเหตุ
หลังจากตำรวจใช้เวลาสอบปากคำอยู่สี่ชั่วโมงค่ะ
ก็คุมตัวนายมานพออกมาจากเซฟเฮาส์เพื่อชี้จุดที่รีสอร์ท
นายมานพสวมแมสสีดำเสื้อเชิดแขนสั้นนะคะ
ตอนที่พาไปทำแผนเนี่ย ตำรวจกับผู้สื่อข่าวก็ผู้
ก็ให้การบอกว่า ลักษณะเขาก็คือสีหน้าเรียบเฉยอะพี่อุ๋ย

สอร์ทตรงนี้ก็คือรีสอร์ทที่พบศพของนางสาวพนิดา
ใช่ค่ะ ใช้เวลา ชี้จุดตรงนี้แค่ห้านาทีนะ
ใช่ค่ะจริงไม่ถึงด้วยแป๊บเดียวจริงก่อนที่จะรีบพาออกไปนะคะ
ซึ่งขณะเดียวกันทีมข่าวก็ได้เบาะแสมาอีกว่าตำรวจเนี่ย
พอดาบอัธพรขับรถคันนี้กับลูกชายมาส่งเขาอะ

รถคันนี้เจอจอดอยู่ที่รีสอร์ทอีกแห่งในพื้นที่อำเภอบ้านตาขุน

ก็เลยมีการปิดล้อมพื้นที่ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
ก็เจออาวุธปืนหนึ่งกระบอกค่ะ
ก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะ
จากการไปตรวจสอบที่ รีสอร์ทแห่งหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
เราได้กล้องวงจรปิดนะครับ
นี่ฮะ บนถนนในตำบลท่าขนอนอำเภอคีรีรัฐนิคมจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
นี่เป็นรีสอร์ทที่เจอศพของนางสาวพนิดาลูกสาวของผู้ใหญ่รงค์
นี่เป็นภาพตั้งแต่เจ็ดเมษายนก็คือ วันที่ก่อนจะเกิดเหตุนะฮะ
ที่บ้านผู้ใหญ่รงค์คือแปดเมษายนใช่ไหม

ในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าสิบสี่นาทีนะครับ นี่ฮะขณะนั้นเจ้าของรีสอร์ทไม่อยู่นะครับ
ดาบอัธพรก็จอดรถรอในรีสอร์ท จน สิบแปดนาฬิ
เจ้าของรีสอร์ทขี่จักรยานยนต์เข้ามานะฮะ
แล้วก็เอากุญแจมาให้พาไปเปิดห้องพัก
เพราะเขามาขอเปิดห้อง จังหวะนี้นะครับจะเห็นดาบตำรวจอธพรลงมาพูดคุยกับเจ้าของรีสอร์ท
นี่ตรงนี้นะฮะ ยืนแกว่งแขนอยู่นี่นะครับ มาติดต่อห้องพักนะฮะ
แล้วก็ควักกระเป๋าสตางค์ออกมาแล้วก็จ่ายเงินค่าที่พัก
แล้วเขาก็พาไปเปิดห้องเป็นห้องหมายเลขหนึ่งอยู่ริมด้านในสุดนะครับ
ห้องเดียวที่เจอศพของนางสาวพนิดาในวันนี้นี่แหละตอนสายๆนะฮะ
จากนั้นสิบแปดนาฬิกาห้านาที ดาบอัธพรขับรถเก๋งคันเดิม
ต่อมาเวลานี่ตอนออกนะฮะตอนออกนะครับ เปิดห้องเสร็จแล้วก็
ขับรถออกไป จนยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีครับ รถของดาบตำรวจอธพร กลับ

ขับออกไปจากรีสอร์ทนะฮะ อ่า คือตอนตอนที่ขับออกไปรับแล้วขับ
กลับเข้ามาเนี่ยก่อนจะออกไปอีกรอบหนึ่งตอนยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที
ข้อมูลที่เราได้คือตอนนั้นเนี่ยนางสาวพนิดายังนั่งรถ
ไปกับดาบตำรวจอธพรนะฮะ ไปกิน คือยังมีชีวิตอยู่นะคะ
ข้าวที่ร้านข้าวต้มร้านหนึ่ง ต่อมาวันที่แปดเมษายนคือวันรุ่ง
ขึ้น สิบนาฬิกายี่สิบห้านาที นี่ดาบตำรวจอธพรนะครับ เปลี่ยนรถ
กไก่รอเรือสามเก้าสี่แปด ซึ่งตรงกับรถคันที่เจอศพลูกชายของ
เขาเมื่อคืนเนี่ยฮะบาสนะฮะอายุยี่สิบห้าปีอะ อัธพลนะฮะ ที่วัดเมื่อคืนนี้นะครับ
วัดพี่ชายของดาบอัตภพร นะนั่งมาด้วย เมื่อทั้งคู่มาถึงก็
จอดรถแล้วรถ รถกระจกลง ก่อนที่นายธรรมรัฐ นี่พี่ของดาบอธพร
เนี่ยซึ่งไปเสียชีวิตที่บ้านผู้ใหญ่ลงอะนะค่ะคุยกับเจ้าของ
รีสอร์ท นี่ติดต่อขอเปิดห้องอีกห้องนึง อืมนี่ไง เหรอคะเปิดไปแล้วห้อง
นึงเนี่ยนะ ใช่แต่อันนี้พี่ชายเข้ามา มาขอเปิดอีกห้องนึง พอได้
กุญแจ นะนายธรรมรัฐกับดาบอัธพรทั้งคู่ก็ขับรถเนี่ยไปจอดที่
หน้าห้องพัก หมายเลขหนึ่ง อ่านี่นะฮะ พอไปถึงห้องพักหมายเลขหนึ่ง ดาบ
อัธพรก็ ลงจากรถไป อ่า คือห้องเนี้ยดาบอัธพรมาเปิดตั้งแต่ ค่ะ
เมื่อวันที่เจ็ดนี่คือวันที่แปดช่วงสายสายนะครับ แล้วเขาก็สลับให้
นายธรรมรัฐพี่ชายเนี่ยมาขับรถ แล้วขับถอยหลังเข้ามาจอดที่
ห้องพักหมายเลขหนึ่ง ย้ายมาจอดที่ห้องพักหมายเลขเจ็ด ที่เขาเพิ่งมามาเปิดเพิ่ม
ในวันเดียวกันก็คือแปดเมษายน สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที
คาดว่าดาบอัธพรเนี่ยเป็นคนขับนะครับ แล้วไปจอดหน้าห้องหมายเลขเจ็ด
เพื่อรับนายธรรมรัฐพี่ชาย ขึ้นรถ
แล้วทั้งคู่ก็ขับพากันออกไป นะฮะ ซึ่งตอนที่ขับพากันออกไปเนี่ย
ไปเปลี่ยนรถคันอื่นอีกนะ เปลี่ยนอีกเป็นครั้งที่สอง
เพื่อไปก่อเหตุยิงถล่มบ้านนายธรรมรงค์หรือว่าผู้ใหญ่รงค์
ที่เป็นพ่อตาของดาบอัธพรค่ะนะฮะ หลังออกจากรีสอร์ทเนี่ยนะฮะ
คาดว่าดาบอัธพรวิเชียนวัยสี่สิบหกปีซึ่งตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับ
ในรถที่ขับออกไปเนี่ยนั่งอยู่หลังคนขับนะฮะ
แล้วก็นายธรรมรัฐวิเชียนหรือว่าในวัดอายุสี่สิบแปดพี่ชายของดาบอัตภพร
นั่งข้างหลังอยู่ข้างดาบอัธพรเนี่ย
คือไปแวะรับนายมานพนะอายุห้าสิบแปดปีที่ถูกจับวันนี้ฮะ
นั่งข้างคนขับส่วนคนขับคือใคร
คนขับก็คืออัธพลวิเชียหรือว่าบาส อายุ ยี่สิบห้า ลูกชายของดาบอัธพร
ที่ตั้งศพนายธรรมรัฐที่ถูกยิงเสียชีวิตบ้านผู้ใหญ่ลงบอก
มีคนลงมาบอกฝากทำศพหลานด้วยอีกคนนึงอะแล้ว
มาเจอ นี่ฮะ อัธพลวิเชียนเนี่ยเสียชีวิตในรถ ทีนี้พอเข้าไปถึงบ้านของนายธรรมรง
ว่าผู้ใหญ่รงค์นะครับแปดเมษายนนะครับกล้องวงจรปิดก็จะบันทึกภาพช่วงสิบหกนาฬิกา
รถเก๋งสีเทาขับมาจอดที่หน้าบ้าน แล้วดาบอัธพร นายธรรมรัฐ
นายมานพที่ถูกจับวันนี้นะฮะลงจากรถมาวิ่งถือปืนเข้ามาในบ้าน
โดยนายธรรมรัฐถือปืนรัวยิงถล่มเข้าไปที่ตัวบ้าน
แล้วหันกระบอกปืนเนี่ยยิงถล่มขึ้นไปที่ชั้นสองของตัวบ้าน
จังหวะตรงนี้นะฮะ มันโหดเยี่ยมมากเลยนะพี่อุ๋ย คือยิงแบบยิงไม่ยั้งเลยอะ
ไม่สนใจอะไรเลยอะ นี่นายธรรมรัฐนะซึ่งนายธรรมรัฐก็ตายเหมือนกัน
ตายค่ะนี่พี่ชายของดาบตำรวจอธพรไง นี่ส่วนดาบอธพรนะฮะ
ตอนนี้หนีอยู่นะครับกับนายมานพเนี่ยถือปืนเข้ามาเหมือนกัน
แยกไปตามจุดอื่นของบ้าน การยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์ในครั้งนี้
มีผู้เสียชีวิตสี่ศพ อ่าซึ่งหนึ่งในสี่ก็คือนายธรรมรัฐ ค่ะ ใช่
เท่ากับว่าคนที่บ้านผู้ใหญ่ลงเนี่ยเสียชีวิตสาม คือตัวของผู้ใหญ่รงเจ้าของบ้านนะครับ
มีนางนินทิพย์หรือว่าแตงภรรยา ของผู้ใหญ่ลงนะครับ
อีกคนนึงคือผู้ใหญ่กรอกนาย พรศักดิ์ ใช่ค่ะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็นายธรรมรัฐ พี่ชายของดาบอัตภพร ค่ะ นายธรรมรัฐน่าจะถูกผู้ใหญ่รงค์ยิงสวนมา
เพราะเขายิงสวน หลังเกิดเหตุดาบตำรวจอธพร ใช่ค่ะ
นายธรรมรัฐพี่ชายนายมานพที่ถูกจับวันนี้
อัธพลลูกชายที่เสียชีวิตเมื่อคืนพากันขับรถหลบหนีไปนะครับ
ธรรมรัฐไม่ได้ไปนะฮะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะฮะ ซึ่ง
ตอนที่ขับรถหลบหนีไปเนี่ยนั่งกันตำแหน่งเดิมนั่นแหละนะครับ
นายธรรมรัฐที่เสียชีวิตอยู่ที่บ้านหลังเกิดเหตุ
หรือว่าแตงอายุสี่สิบเก้าปีเป็นภรรยาคนที่
ของนายธรรมรงค์หรือว่าผู้ใหญ่รงค์เจ้าของบ้าน พบศพนะฮะถูกยิงเสียชีวิตข้างโอ่งน้ำ
ใกล้สาราหน้าบ้าน ส่วนศพของผู้ใหญ่รงค์นะครับเจ้าของบ้าน
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่บนเตียงนอนในห้องนอนชั้นสองนะฮะคาดว่าช่วงนั้นน่าจะขึ้นไปเอาปืน
แล้วก็ยิงสวนใส่นายธรรมรัฐจากชั้นสองลงมา นายธรรมรัฐก็เลยยิงใส่เข้ามาในบ้านด้วยนะครับ
ต่างคนต่างดวนปืนกันอะเสียชีวิตทั้งคู่นะฮะ ศพที่สามอีกศพหนึ่งก็คือนายพรศักดิ์ชูเพชร
หรือผู้ใหญ่เกราะอายุห้าสิบหกปีเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสาม ผู้ใหญ่เกราะนี่เสียชีวิตตรงราวตากผ้าในห้องที่ชั้นล่างของตัวบ้านนะครับ
อ่าส่วนนายธรรมรัฐก็อย่างที่บอกแล้วฮะก็ช่วงยิงสวนกับผู้ใหญ่รงค์นะครับ ค่ะ
คือถ้าฟังจากข้อมูลที่พี่อุ๋ยเล่ามาแล้วดูจากภาพกล้องวงจรปิดในรีสอร์ทที่เข้าพักเนี่ยนะคะก็จะเห็นเลยว่าแก๊งผู้ต้องหาเนี่ยขออนุญาตเรียกเป็นแก๊งแล้วกันเพราะมากันสี่คนเลยนะ ครับ
ถึงแม้จะมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เขามีการสับเปลี่ยนรถสองคันคันแรกที่ขับเข้ามาคือ โตโยต้า
ที่จอดอยู่หน้าห้องพักหมายเลขหนึ่งที่พบศพของลูกสาวผู้ใหญ่รงค์เช้าวันนี้เนี่ยเป็นรถเก๋งของเพื่อนตำรวจที่ดาบตำรวจอรรถพรยืมมาใช้ตั้งแต่เจ็ดเมษายนค่ะ ทีนี้ทีมข่าวเราได้คลิปตอนที่เจ้าของรีสอร์ทเข้าถ่ายเอาไว้ขณะไปเปิดประตูห้องรีสอร์ทหลังจากที่ตำรวจเข้าไปขอตรวจสอบซึ่งตอนนั้นน่ะ เจ้าของรีสอร์ทเองก็ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องมาห้องไหนอะ
ตำรวจบอกขอให้เปิดห้องนี้ให้ดูหน่อยพอไปเปิดปุ๊บ ช็อกกันไปทุกคนเพราะเจอศพของคุณพนิดานอนตายอยู่ในห้องอะค่ะ เปิดประตูให้ดูได้ไหมครับ ได้ได้ แต่หนูไม่มั่นใจว่ามีคนอยู่ในหรือเปล่า
นี่คือเป็นนาทีที่เอาจริงๆอะเจ้าของรีสอร์ทก็เพิ่งรู้พร้อมกันเนี่ยกับตำรวจกับเราทุกคนจากคลิปนี้เลยว่าว้าย มีคนตายอยู่ในห้อง
นางสาวพนิดานี่ลูกสาวผู้ใหญ่รงค์ ใช่ค่ะแล้วก็เป็นภรรยาของดาบตำรวจอรรถพรอะ ซึ่งเจอเป็นศพสุดท้ายนะฮะ
เพิ่งเจอเก้าโมงเช้าวันนี้นะฮะ แต่ไม่แน่ใจว่าเธอจะคือศพแรกหรือเปล่านะ
ไม่รู้ว่าเสียชีวิตตั้งแต่ตอนไหนอะค่ะ เพราะว่า ดาบอัตภพรเนี่ยเขาพามาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทตรงนี้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเมษายนเลยนะ
ก่อนที่จะไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่โรงอีก ไปบ้านผู้ใหญ่ลงวันรุ่งขึ้นตอนเย็นเย็น
แล้วก็ไม่ได้วนกลับมาที่นี่อีกด้วย
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเรา คุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะฮะถึงเหตุการณ์ก่อนที่จะเจอศพของนางสาวพนิดาลูกสาวผู้ใหญ่รงค์
ซึ่งก็คือเมียของดาบอัธพรที่หลบหนีอยู่ เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าเก้าโมงเช้าวันนี้นะครับ
ตำรวจขอตรวจห้องพักหมายเลขหนึ่งเพราะมีรายงานว่าเจอรถยนต์ ของคนร้ายเนี่ยมาจอดอยู่นะครับ
พอไปตรวจในห้องก็เจอศพนะฮะ ซึ่ง ดาบอัธพรผู้ต้องหาเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของรีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
วันที่เจ็ดเมษายนดาบอัธพรมาติดต่อขอเปิดห้องพักหนึ่งห้อง

จ่ายค่าเช่ารวดเดียวเลยครบทั้งสามวันสามคืน
วันต่อมาแปดเมษายนดาบอัธพร
ขอเปิดห้องเพิ่มอีกห้องนึง
รอบนี้มีผู้ชายมาด้วยคนหนึ่งก็คือนายธรรมรัฐพี่ชายของดาบอัธพร
ค่ะ ระหว่างจ่ายเงินไม่ได้ลงจากรถแค่ลดกระจกลงมาเพื่อจ่ายเงิน
แล้วก็เอากุญแจไปเปิดห้องทันที
ซึ่งตอนที่เขาอยู่ที่รีสอร์ทกันมันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่มันผิดปกติ
หรือว่าผิดสังเกตเลย จนกระทั่งคืนแปดเมษายน
เขามาเห็นข่าวว่าดาบอัธพรเนี่ยแหละเป็นผู้ต้องหาบุกไปยิงถล่มบ้านผู้ใหญ่รงค์
ค่ะ ทำให้เสียชีวิตกันสี่ศพ ซึ่งเจ้าของรีสอร์ทบอกตอนนั้นก็รู้แล้ว ว่า
ว่าดาบอัธพรเนี่ย เขากำลังมาเปิดห้องพักที่รีสอร์ทเรา
แต่ยอมรับว่าไม่กล้าแจ้งเบาะแสให้กับตำรวจทราบ เพราะกลัวไม่ปลอดภัย
ส่วนเหตุผลที่ทำไมไม่รู้เลยเหรอ ว่าในห้องพักเนี่ย มีศพถูกยิงตายอยู่เนี่ย
มันไม่มีเสียงปืนดังเล็ดลอดออกมาเลยเหรอ
เขาบอกเขาไม่รู้ว่านางสาวพนิดาเนี่ยเข้ามาพักด้วยตอนไหนยังไง
เพราะตอนที่มาเปิดห้องดาบอัธพรมาขอเปิดคนเดียว
แล้ว ตั้งแต่ดาบอัธพรกับนายธรรมรัฐพี่ชายที่มาเปิดอีกวันหนึ่งเข้ามาพักอะ
คือเขาบอกเขาไม่เห็นผู้หญิงเลยไม่เห็นฝ่ายหญิงเลย
เพราะฉะนั้นพอเห็นข่าวดาบอัธพรว่าไปยิงถล่มที่บ้านผู้ใหญ่รงค์อะ
เขาก็เลยไม่ได้มาเปิดดูที่ตรงนี้ว่ายังมีใครหลงเหลืออยู่ในห้องหรือเปล่า
เปิดห้องเกิดเหตุใช่ไหมไม่ไม่เห็นผู้หญิงไม่เห็นผู้หญิง
เข้าออกไม่เห็นใครเข้าออก จากนั้นมีอะไรผิดปกติ ก็ไม่มีค่ะจนข่าวออกอืมจนทราบชื่อแล้วก็เห็นหน้าก็เราก็ตกใจอะค่ะว่าอ่าเป็นลูกค้าเรา
หลังจากที่ข่าวออกเราไม่ทราบว่าเขากลับมาหรือเปล่า

คำถามก็คือว่าดาบอัธพรจะเครียดแค้นอะไรทางฝั่งครอบครัวของภรรยาขนาดนี้
เพราะนางสาวพนิดาที่เสียชีวิตในรีสอร์ทนี่คือเมียของตัวเองนะ

ตามรายงานบอกดาบอัตภพรเหมือนกับ แค้นใจ

ว่าครอบครัวฝั่งเมียเนี่ยดูถูกตัวเอง
หาว่ายศน้อยอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

แต่มันต้องฆ่ากันตายขนาดนี้เลยเหรอ
ถึงขั้นฆ่าทั้งภรรยาตัวเองแล้วลูกตัวเองด้วยขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ต้องรอการสอบสวนขยายผลอีกทีนึงนะแต่มันถึงขนาดค่ะ
ต้องแล้วไปฆ่าลูกชายตัวเองเลยเหรอ นี่นะ แล้วไปฆ่า อืม
เมียอีกคนนึงด้วยนะ นี่ฮะทุกผู้ชมครับหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เคลื่อนย้ายศพของนางสาวพนิดา ใช่
ออกจากห้องพักหมายเลขหนึ่งของรีสอร์ทเสร็จนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาญาติของนางสาวพนิดานิมนต์พระ

ไปน้องตั๊กอ้ามารับแล้ว กลับบ้าน
ญาติของนางสาวพนิดาบอกว่าตั้งแต่พนิดาหายตัวไป
หลังจากเกิดเรื่อง ในวันนั้นเนี่ยนะฮะ
ญาติทุกคนก็พยายามติดต่อแต่ติดต่อไม่ได้เลยนะฮะ
ตั้งแต่หายตัวไปพอเกิดเรื่องวันที่แปดเมษายน
เขาก็พยายามถามหาหลังจากเกิดเรื่องที่บ้านผู้ใหญ่รงค์
ติดต่อไม่ได้นะฮะก็ได้แต่ภาวนาว่าเออขอให้ ปลอดภัยยังมีชีวิตรอดอยู่
ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะเสียชีวิตเหมือนกัน
ฝีมือของสามีก็คือดาบอัธพรนั่นแหละ
ส่วนปมปัญหาจริงแล้วทางญาติฝั่งนางสาวพนินาบอกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
แต่ตอนนี้อยากให้ตำรวจตามจับกลุ่มตัวดาบอัธพรให้ได้
เพื่อให้รับกรรมที่ก่อเอาไว้อย่างสะสม
อยู่กันมาเขาไม่ค่อยอะไร ก็อยากให้เขารับเวรรับกรรมค่ะเขาทำกับลุงกับพี่สาวหนู

จากนั้นเราก็ส่งคุณพัชรวรินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปที่วัด
เพื่อไปพูดคุยกับพระลูกวัดนะคะที่มาเจอรถคนแรก
ก็บอกว่าตอนประมาณสักหกโมงสี่สิบช่วงเย็นนะคะ
เดินออกจากกุฏิจะออกไปสวดพระอภิษฐรรมศพสองศพ
ที่ตั้งอยู่ในสาราด้านล่างของวัด
หนึ่งในนั้นก็คือศพของนายธรรมรัฐพี่ชายดาบอัธพร
ที่เป็นทั้งคนก่อเหตุและเป็นทั้งคนตายนี่แหละครับ
แล้วพอเดินกลับมาช่วงสองทุ่มสี่สิบนาที
ก็เห็นรถคันนี้จอดอยู่ใต้ต้นไม้หน้ากุฏิ

สงสัยคงเป็นรถญาติโยมที่มาจอดทิ้งไว้ละมั้ง

มีโยมที่อยู่ในงานศพโทรศัพท์มาบอกบอกว่า
หลวงพี่เห็นรถเก๋งสีบรอนจอดอยู่ไหม

ญาติโยมเตือนเลยบอกหลวงพี่อย่าเข้าใกล้รถคันนั้นนะ
รอจนกว่าผู้ใหญ่บ้านและกำนันจะมาถึง
ห้ามเข้าใกล้รถคันนั้นเด็ดขาด
หลวงพี่บอกไม่รู้เลยจริงว่ามีศพอยู่ในรถ
เพราะพอเขาบอกไม่ให้เข้าใกล้ก็เลยไม่ได้เข้าไปใกล้
รอจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
เบื้องต้นในมุมมองเนี่ยมองว่า

ดาบตำรวจอธพรจะหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ใกล้วัด
เพราะสภาพแวดล้อมรอบวัดเนี่ยมันมีแต่สวนยางพารา
เป็นป่าแบบโล่งไม่ได้เหมาะแก่การซ่อนตัวเลย
ส่วนเส้นทางที่จะขึ้นมาบนลานหน้ากุฏิ
จุดที่รถของศพลูกชายดาบจอดอยู่อะ มันมาได้หลายเส้นทาง

แล้วทำไมที่ศพในบาสมีสายสินมัตราสังอยู่

ดาบตำรวจอธพรน่าจะเอาสายสินจากที่อื่นมามัดที่ศพ
ส่วนตัวไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ทำนี่ทำเพราะความเชื่อแบบไหนหรืออะไรยังไง
ถามว่ารู้จักกับคนก่อเหตุคือดาบอัธพรไหม
พระบอกว่ารู้จัก

ส่วนพระพี่ชายของดาบตำรวจอธพรก็เคยบวชอยู่ที่นี่

เพราะจะออกไปทุดงแล้วค่อยกลับมาค่ะ ไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลยไม่มีเลยคือมองเห็นก็เออเห็นว่าเป็นรถ
อยู่ก็ แค่นั้นไม่ได้มีความคิด ไปอย่างนู้นอย่างนี้เลยคือมันไม่มีอะความรู้สึกจริงๆอย่างนั้นอยากให้เขามอบตัว เพราะว่าอย่างน้อย เรา ก็เป็นถึงเจ้าหน้าที่
ก็คงจะเมื่อรู้ตัวว่ามันผิดไปแล้ว
ก็สังคม น่าจะให้โอกาสเขานะ สำนึกผิด
ขนาด องคุลีมาน ยังได้รับ อภัยจาก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลย
ทีนี้ทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดจากร้านค้าทางขึ้นวัดด้วยนะคะ
เป็นจุดที่เจอศพในบาสลูกชายดาบอัธพรนี่แหละ
ก็มีกระบะต้องสงสัยคันหนึ่งมาจอดหน้าร้าน
และมีชายปริศนาเดินลงมาจากรถกระบะมาซื้อของค่ะ
ก่อนที่จะเดินขึ้นรถแล้วขับต่อไป
ตั้งปมไว้เฉยเฉยนะคะ ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลจากชาวบ้านในพื้นที่
เกี่ยวกับเรื่องที่ดินทรัพย์สมบัติของผู้ใหญ่รงค์นะฮะพบ
ว่าผู้ใหญ่รงค์เนี่ยมีที่ดินสวนปามกว่าหนึ่งร้อยไร่นะครับ
ไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้บริจาคที่ดินประมาณสิบไร่
ให้เป็นสาธารณประโยชน์ทำเป็นทางขึ้นแหล่งท่องเที่ยว
เป็นป้อมรอปภเป็นห้องน้ำสาธารณะ ให้กับวัดพระธาตุหินนินเปา
ซึ่งอยู่ตรงข้ามบ้านของผู้ใหญ่รงค์ ก็เป็นบ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละ
แล้วก็มีข้อมูลของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
เรื่องปมที่ดินนะฮะซึ่งตรงนี้ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งนะครับ
มีข้อมูลว่าผู้ใหญ่รงค์มีความขัดแย้งเรื่องที่ดินอย่างรุนแรง
กับคนคนหนึ่ง จนทำให้ผู้ใหญ่รงค์ถูกลอบยิงมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
เมื่อสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกห้าปลายปีที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นรอดชีวิตมาได้
ส่วนการเสียชีวิตในครั้งนี้ตำรวจกำลังตรวจสอบนะครับ
ว่ามีความเชื่อมโยงกับการถูกลอบสังหารในครั้งนั้นหรือไม่
หรือจะเป็นแค่เรื่องในครอบครัว บรรยากาศพิธีศพของนายธรรมรัตน์นะ
พี่ชายของดาบอัธพรผู้ต้องหา วันนี้ก็ถือว่าเป็นการตั้งศพ คืนที่สองนะฮะ
ก็มีเพียงแค่ญาติสนิทในฝั่งนี้ที่มาร่วมงานนะครับ
ญาติของนายธรรมรัฐหรือว่าในวัดนะฮะ ซึ่ง มีแม่ชีนะครับ
ให้ข้อมูลว่านายธรรมรัฐเนี่ยเขามีลูกสาวมาร่วมงานนะครับ
แต่ว่าเธอก็ พอไปถามเนี่ยเธอบอกเธอไม่ไม่ใช่ลูกสาวในวัดนะหรือว่า
ธรรมรัฐนะครับ ก็อาจจะยังไม่พร้อมให้ข้อมูลก็ได้นะครับ ค่ะ
ทีนี้ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบิ๊กโจ๊กอะค่ะ
ก็มาที่สถานีตำรวจภูธรบ้านตาขุนประชุมติดตามความคืบหน้าคดี
แล้วก็สอบปากคำนายมานพหนึ่งในผู้ต้องหาที่จับได้ในวันนี้ด้วยนะคะ
ก็ลงมาสอบด้วยตัวเองเลย ทีนี้ช่วงก่อนสอบปากคำค่ะนายมโนชเนี่ย
ถูกตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องสืบสวนขึ้นไปชั้นบน สื่อมวลชนก็พยายามถามถึงเหตุจูงใจในการก่อเหตุนะคะ
ลองดูว่าเขาตอบว่าอะไรบ้าง
โจ๊กบอกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยก็คือเหลือผู้ต้องหาคนเดียวแล้วล่ะ
เพราะว่ามานพเนี่ยจับได้แล้วธรรมรัฐเนี่ยตายแล้ว
ก็คือเหลือดาบอัธพรคนเดียวนี่แหละค่ะที่คิดว่าน่าจะยังหลบหนีอยู่ในพื้นที่
สำหรับพฤติการนะคะจากการสอบสวนก็คาดว่าลำดับน่าจะเป็นแบบนี้

ดาบตำรวจอธพรน่าจะฆ่าภรรยาที่รีสอร์ทก่อน
คือนางสาวพนิดาลูกสาวผู้ใหญ่รงค์น่าจะเป็นศพที่หนึ่ง
ถูกฆ่าที่รีสอร์ทก่อนก่อนจะออกไปก่อเหตุยิงถล่มที่บ้านของผู้ใหญ่รงค์
บ้านพ่อตาตัวเองแล้วก็ร่วมกันหลบหนีพร้อมกับพวกโดยมีลูกชายเป็นคนขับ
หลังจากนั้นพอขับไปส่งนายมานพที่บ้าน คาดว่าคงเครียดก็เลยยิงลูกก็คือในบาสในระยะเผาขนจนตายในรถนั่นแหละ
ก่อนจะเอาผ้าขาวม้ามาคลุมร่างลูกชายเอาดอกไม้มาเสียบไว้ที่มือเพื่อขออโหสิกรรม
แล้วก็ขับรถไปจอดที่วัด แล้วโทรติดต่อหาพระพี่ชายที่อยู่กรุงเทพว่าให้ช่วยจัดงานศพให้ลูกชายด้วยก่อนที่จะหลบหนีไป
ซึ่งจากการสอบปากคำนายมานพเนี่ยนายมานพก็อ้างบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าจะมาร่วมก่อเหตุในครั้งนี้
เพราะเข้าใจว่าดาบตำรวจอธพรจะลงพื้นที่ปราบปรามยาเสพติดไม่ได้คิดว่าจะมาก่อเหตุฆ่าคน
สำหรับตัวนายมานพคนนี้พอไล่ตรวจสอบประวัติไปนะคะ
ในอดีตนายมานพเคยติดคุกข้อหาฆ่าคนตายมา สิบสี่ ปีแล้วค่ะ
ซึ่งการจับกลุ่มในครั้งนี้เนี่ยจับได้ในพื้นที่จังหวัดพังงา
ปมการก่อเหตุบิ๊กโจ๊กบอกมีสาเหตุเดียวเท่านั้น

ตากับลูกเขยที่ผู้ใหญ่รงค์ชอบกีดกัน
ไม่ให้ลูกสาวไปคบกับดาบอัธพรมาเป็นเวลานานกว่าหกเดือน

ส่วนอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบนะคะว่าเอามาจากไหน
เพราะอาวุธสงครามแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนธรรมดาจะไปเดินซื้อหาได้แน่อยู่แล้ว
ลำพังปืนปกติเนี่ยไม่ใช่มันจะซื้อมาครอบครองได้ง่าย
ต้องไปตรวจสอบดูว่ามีการลักลอบนำอาวุธราชการมาใช้หรือเปล่า
วันนี้ได้มีคำสั่งให้ทางพันธ์ตำรวจเอกเกรียงไกรเกรดแก้ว
ผู้กำกับการสพคีรีรัฐนิคม
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูทรภาคแปดนะคะ
เพราะว่าผู้อำกับก็คือต้นสังกัดของดาบตำรวจอธพรนี่แหละ
แล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย
เราพบประเด็นเดียวนะครับนะวันนี้ไม่มีเรื่องอื่น
ก็มีเรื่องประเด็นเดียวก็คือเรื่องความขัดแย้งระหว่าง ระหว่างผู้ใหญ่กับ ดาบอรรถพรนะครับ
เพราะว่าประเด็นนี้ก็มีความขัดแย้งมามาหลายเดือนแล้วนะครับ
พ่อตาเนี่ยตัวตัวผู้ใหญ่เนี่ยนะเขาไม่ชอบอัตภพรอยู่แล้วนะครับ

ก็ไม่อยากจะให้ลูกสาวเนี่ยมาอยู่กับคนนี้นะครับก็แค่นั้นนะครับ
ตัวอัธพรเนี่ยก็อาจจะเป็นคนใจร้อนนะครับนะ
ก็เลย สุดท้ายก็นำมาถึงการฆ่ากันนะครับ
เราอย่าลืมว่านะครับตัวอัตภพรเนี่ยเขามีอาวุธสงครามนะ
เขามีอาวุธปืนสั้นปืนยาวนะครับ
เมื่อตำรวจเข้าจับกลุ่มแน่นอนตำรวจเราต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับ
แต่ว่าเมื่อมีการปะทะตำรวจก็ต้องปฏิบัติการไปตามอำนาจหน้าที่นะครับ โอ้โหตกลงเป็นความเครียดแค้น ระหว่างลูกเขยกับพ่อตานะ
จากบิ๊ก โจ๊กนะ ฝั่งบ้านพ่อตาเนี่ยบ้านผู้ใหญ่รงเนี่ยรวมทั้งภรรยาของดาบอรรถพรด้วยเนี่ยฝั่งนี้เสียชีวิตไปเนี่ยที่บ้านนี่สามที่รีสอร์ทอีกหนึ่ง เป็นสี่ นะส่วนฝั่งผู้ต้องหานะฮะตอนนี้ตายไปสอง นะแล้วก็จับได้หนึ่ง ที่เหลืออีกหนึ่งก็คือตัแค้น ใจ อืม เกือบยกครัวค่ะ อืม อืม วของดาบอรรถพรยังหนีอยู่ นะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับพระพี่ชายของดาบอัธพรนะฮะ
วันนี้มาให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนสพบ้านตาขุนนะครับ
นี่ตำรวจก็ต้องนิมนต์มาแล้วฮะเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
ตำรวจได้เบาะแสว่าผู้ต้องหา โทรมาหาพระพี่ชาย
เรื่องที่ขับรถแล้วก็เอาศพของลูกชายเนี่ยไปจอดทิ้งเอาไว้ใต้ต้นไม้ในวัด
โดยทิ้งข้อความผ่านโทรศัพท์มือถือเอาไว้
บอกให้ฝากจัดงานศพให้หลานชายด้วยนะ
นี่ฮะ พระพี่ชายของดาบอัธพรมาที่โรงพักนะครับ
ก็ปฏิเสธไม่ขอให้ข้อมูลอะไรนะครับบอกสั้นบอกว่าวันนี้
ก็ส่วนหนึ่งก็คือมารับเอกสารเรื่องการเสียชีวิตของหลาน
ชายจะเอาไปรับศพหลานชาย ตั้งใจว่าจะเอาศพหลานชายเนี่ย
ไปตั้งสวดศพ คู่กับธรรมรัฐ ที่เป็นลุงแท้ของเขา
ที่ถูกยิงเสียชีวิตที่บ้านของผู้ใหญ่รงค์
หลวงพี่ผมถามนิดนึงว่าเขาได้บอกไหมว่าเขาอยู่ตรงไหนเมื่อคืนหรือว่า
หรือว่าแกเป็นคนแบบขับรถมาส่งลูกชายตรงนั้นเอง

แล้วเขาบอกบอกว่ายังไงครับประโยคที่เขาบอกกับบอกกับหลวงพี่ครับ มาแค่มารับศพเรื่องอื่นไม่รู้นะไม่รู้ เท่ากับว่าตอนนี้ก็คือเหลือผู้
ต้องหาคนสำคัญคนเดียว ก็คือดาบตำรวจอธพรนะฮะที่ยังหลบหนีอยู่นะครับ ค่ะ